พาไปติดตามความพร้อมแล้วก็บรรยากาศงานกันหน่อย

สำหรับงานพระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะ
บอกว่าความพร้อมในการเตรียมจัดงานเป็นไปมากกว่าร้อยละแปดสิบแล้ว
รวมถึงชาวบ้านขอนแก่นเองเขามีการร่วมพิธีอุปสมบทหมู่ค่ะ
ก็มีกำหนดการเข้าร่วมงานในพระราชพิธีตลอดทั้งสิบวันเลยด้วยนะคะ
พิธีบรรพชาอุปสมบทเนื่องในพิธีพระราชทานเพลิงศพครูใหญ่
พระเทพวิทยาคมหรือว่าหลวงพ่อคูณปริสุทธโธเป็นกรณีพิเศษ
จัดขึ้นที่วัดหนองแวงพระอารามหลวงจังหวัดขอนแก่นค่ะ

บรรดาญาติโยมของพระที่ร่วมบวชก็มาร่วมอนุโมทนาบุญกันจำนวนมาก
พิธีเนี่ยเขาจะเริ่มจากการขลิบผมปลงผมนาคในเวลาเก้าโมงครึ่งช่วงเช้า
จากนั้นก็ประกอบพิธีบรรพชาในช่วงเก้าโมงสามสิบเก้านาทีค่ะ
ขณะเดียวกันก็มีระยะเวลาอุปสมบทและภาคปฏิบัติศาสนกิจ
ที่วัดหนองแวงพระอารามหลวงตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมเลยนะคะ
นางกรวรรณมวลมนตรีหนึ่งในญาติของผู้ที่มาร่วม อุปสมบทเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่า หลานชายมีความตั้งใจที่จะมาบวชร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพครูใหญ่
รวมถึงญาติญาติเองก็เห็นพ้องต้องกันด้วยว่าอยากจะร่วมกันมาอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ค่ะ
เพราะว่าถือเป็นบุญครั้งยิ่งใหญ่ของครอบครัวนะคะ
สำหรับพิธีอุปสมบทช่วงบ่ายค่ะก็จะแบ่งเป็นที่พระอุโบสถวัดหนองแวงพระอารามหลวง ยี่สิบสี่ รูป
พระอุโบสถวัดท่าพระอารามหลวง สิบสาม รูป และที่พระอุโบสถกลาง สิบสาม รูป
โดยพระสงฆ์ทั้งหมดนอกจากการปฏิบัติศาสนกิจตามที่ได้รับมอบหมายแล้ว
ก็จะร่วมในพิธีพระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อคูณทุกวันตั้งแต่พิธีการขอขมา
การเคลื่อนย้ายสรีระสังขาร การร่วมสวดพระอภิธรรม และในช่วงของการพระราชทานเพลิงศพด้วยนะคะ
ส่วนที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
ตอนนี้ความพร้อมด้านสถานที่เนี่ยก็เป็นไปกว่าร้อยละแปดสิบแล้วนะคะ
ทางด้านของนายวัชระพัฒนาวิวัฒน์พรผู้อำนวยการกองอาคารและสถานที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเปิดเผยว่า
ทุกอย่างพร้อมสมบูรณ์ภายในช่วงเช้าวันพรุ่งนี้และจะติดตั้งจอถ่ายทอดสดเอาไว้ด้วย
ส่วนเส้นทางเข้าออกวางดอกไม้จันทร์ก็มีพื้นที่ทั้งสองฝั่งกว้างเพียงพอต่อประชาชน
คิดว่าไม่น่าจะทำให้แถวเนี้ยแออัดมากนักนะคะ แล้วก็ยังเหลือการจัดดอกไม้สดบนเวทีที่ตั้งสรีระสังขาร
หลวงพ่อคูณก็จะเน้นการตกแต่งแบบเรียบง่ายโดยจุดที่ตั้งจะเน้นความปลอดภัย
ทำเป็นศาลาตั้งสรีระสังขารที่สามารถล็อกกุญแจได้แต่ก็สามารถมองเห็นหีบบรรจุร่างได้เช่นกันค่ะ
ขณะที่เจ้าหน้าที่จากคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นที่เป็นคนดูแลเรื่องการวางดอกไม้จันทร์นะคะ
ก็ทยอยนำดอกไม้จันทร์มาเตรียมเอาไว้ด้านหน้าทางเข้าศูนย์ประชุมแล้ว เพื่อเตรียมจุดให้ประชาชนรับดอกไม้จันทร์เข้าไปวางด้านในค่ะ